ไม่ใช่การพูดเพื่อปกป้องพรรคไหน
แต่เป็นการพูดเพื่อปกป้องหลักการและปกป้องประชาชน

ประเด็นแรกนะคะ เรื่องที่คุณสาธิตเปิดมาว่า
ถ้าทำผิดก็โดนยุบก็เป็นเรื่องปกติแล้วนะคะ

มันเกิดตั้งแต่พักการเมืองในประเทศไทย

แทนที่จะตั้งง่ายแต่ยุบยาก
ถามว่าทำไมต้องตั้งง่ายแต่ยุบยาก
อาจารย์เกษียณเตชะพีระนะคะซึ่งเป็นนักรัฐศาสตร์

เคยพูดเอาไว้และดิฉันประทับใจจำมาถึงทุกวันนี้
อาจารย์บอกว่าพรรคการเมืองคือองค์กรที่สำคัญมาก

เพราะพรรคการเมืองเป็นเครื่องมือเดียว
ที่ประชาชนจะใช้ในการเข้าถึงอำนาจรัฐ

ก็เพราะว่าประชาชนคนธรรมดา
หนึ่งคนไม่มีทางที่จะมีอำนาจรัฐได้
เขาจะมีอำนาจรัฐได้เขาต้องรวมตัวกัน
หรือถ้าเขาไม่รวมตัวกันเขาต้องเลือกพักที่รวมตัวกัน
เป็นเป็นกลุ่มก้อนแล้วมีนโยบายหรือว่าตอบโจทย์เขา
และนำไปสู่การมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง

นำไปสู่การออกนโยบายเพื่อตอบโจทย์ประชาชน
พรรคการเมืองจึงเป็นข้อต่อระหว่างประชาชนกับรัฐบาล

กับอำนาจที่ใช้ในการบริหารประเทศ
ด้วยเหตุนี้พรรคการเมืองจึงเป็นองค์กรที่สำคัญ
และต้องตั้งได้ง่ายแต่ยุบได้ยาก
เพราะอะไรตั้งง่ายก็คือประชาชนทุกคน

คุณถ้ามันไม่เกิดเรื่องที่คอขาดบาดตายจริง
ในยุโรปแม้แต่พรรคนีโอนาซีก็ยังตั้งได้
ไม่มีใครไปฟ้องยุบทั้งที่ความคิดแนวความคิดหลายๆอย่าง
ก็เป็นปฏิปักษ์ต่อประชาธิปไตย
มีคนบอกว่าอันตรายเยอะแยะไปหมด
ก็ยังตั้งได้แต่อยู่ในขอบเขตที่กฎหมายกำหนด
เพราะฉะนั้นในประเทศไทยหลักการควรเป็นแบบเดียวกัน
ข้อที่สองนะคะก็คือเราเห็นมาตลอด สิบสาม สิบสี่ ปีของความขัดแย้ง
ตั้งแต่รัฐประหาร สี่เก้า มาจนถึงปัจจุบัน
องค์กรอิสระและกระบวนการยุติธรรม
หลายครั้งกลายเป็นเครื่องมือทางการเมือง
การยุบพักกลายเป็นเครื่องมือทางการเมือง
ถ้าการยุบพักเป็นการยุบเพื่อปกป้องประชาธิปไตย
ปกป้องความมั่นคงของประเทศ ได้ไม่ใช่
ไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวที่มีโทษยุบพรรค
ประเทศอื่นก็มีแต่ในประเทศไทย

ว่าการยุบพักองค์กรอิสระถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง
และนั่นทำให้กระบวนการยุติธรรมเสียหาย
และนั่นทำให้ประเทศชาติและประชาชนเสียหาย

ควรจะเป็นอำนาจที่ยึดโยงกับประชาชนมากกว่านี้

ผมคิดว่าศาลไม่ใช่เครื่องมือทางการเมืองให้กับใคร
และผมเห็นว่า หลักการที่ตัวแทนพรรคอนาคตใหม่พูดเนี่ยถูกต้องทุกอย่าง
พรรคการเมืองเป็นเป็นสถาบันที่สำคัญ ประชาธิปัตย์อยู่มา เจ็ดสิบสาม ปีนะครับ
การบริหารพักการเมืองได้มีการเติบโตในพักการเมือง
เป็นการจำลองการบริหารประเทศ ในประเทศที่พัฒนาแล้ว
บางทีหัวหน้าพักไม่ต้องเลือกตั้งใหม่นะครับพักเขาเป็นนายกอยู่
นี่คือระบบพักการเมืองที่เราเห็นตรงกัน
แต่เกิดง่ายยุบยากมันขึ้นอยู่กับทำอะไรฮะ
ถ้ายุบยากถ้าไปทำผิดมหันแล้วไม่ยุบ

นะครับเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของแต่ละคน

ไม่มีหลักการหรอกครับเกิดง่ายยุบยาก
แล้วทำเรื่องร้ายแรงขนาดนี้แล้วถ้าไม่ยุบแล้วจะตอบสังคมว่าไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เอาไว้ก่อนนะคะคุณสุภาชัยเชิญค่ะ
ผมจะเสนอความเห็นอาจจะสนับสนุนคุณสาธิต

ว่าความจริงแล้วเนี่ยครับเราจะเอาไอ้บรรทัดฐานที่เคยยุบ
พรรคไทยรักไทยพลังประชาชนชาติไทยของท่าน
กับกรณีเมื่อวานเนี่ยอาจจะไม่ใช่
อาจจะเป็นกรณีที่แตกต่างกัน

สิ่งที่ผมเห็นสำคัญที่สุดเมื่อ
หลังจากที่เราได้ยินได้ฟังเรื่องของการเมือง

ผมว่าเมื่อวานสิ่งที่สารท่านตัดสินเนี่ย

แต่ผมว่านั่นคือกำลังวางสิ่งที่เกิดขึ้นว่า

มันควรจะต้องเป็นแบบไหน
อาจจะแตกต่างจากที่คุณช่อพูดถึงยุโรปก็ได้
ที่อาจารย์เกษียณพูดอาจจะไม่ใช่แบบ

เพราะฉะนั้นพวกเราภาคการเมืองก็ต้องเรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับ อืมค่ะ จะ อืม
เสริมไหมคะ ผมว่าก็ต้องเรียนรู้ครับจริงแล้วมันมีหลายมิติต้องเอาผู้รู้มาวิเคราะห์จริงๆแล้วว่าไอ้คำพิพากษาหรือว่ารายละเอียดเป็นอย่างไร ครับใช่ใช่ ต้องเอาผู้ รู้มาค่ะเพราะว่าเราเรา ไม่รู้เลยดี กว่าค่ะ ครับคือคือทั้งหลายทั้งปวงที่เราคุยกันเนี่ย
เรายืนยันว่าเราคำรบในคำวินิจฉัยของศาล
เพียงแต่ว่าเรากำลังมองว่าณจากนี้ไปมันจะมีแนวโน้มอะไรยังไงกันบ้างนะครับ